ขยับไปที่จังหวัดฉะเชิงเซานะฮะ

แต่ว่าเป็นฟุตบอลคือบอลแพ้คนไม่แพ้ครับ
เฮ้ย

ยววะ

เป็นอีกทีที่บอลไทยได้ไปมวยโลกอีกแล้ว

เป็นการแข่งขันระหว่างทีมฉะเชิงเซาไฮเทคกับพัทยาดอลฟิน
แข่งกันที่สนามกีฬาเทศบาลเมืองฉะเชิงเซา
แข่งเมื่อ ยี่สิบสาม มกราที่ผ่านมา
ทีมเจ้าบ้านเนี่ยเวียรกรสว่างอารมณ์บอกทีมเจ้าบ้านคือทีมฉะเชิงเซาไฮเทคนะ
เหตุการณ์วินาทีที่เกิดเหตุร้ายร้อนเนี่ยเกิดขึ้นนาทีที่ แปดสิบเอ็ด
ตอนนั้นเนี่ยทีมเยือนเขาเหมือนโดนใบแดง
พอโดนใบแดงก็เดินออกมาเป็นนักเตะต่างชาติด้วย
เดินออกมาแต่เดินมาฝั่งของกองเชียร์เจ้าบ้านฉะเชิงเทราไฮเทค
พอเดินมาเนี่ยทำทีทำท่าทำทางควรประสาทอะ
พอกวนประสาทจากนั้นแหละคือชนวนของความร้อนแรง
ฟังจากเวียรกรนี่แฟนบอลฉะเชิงเซาไฮเทค
ปีนรั้วข้ามมาเพื่อที่จะมาหาเรื่อง
หรือว่าที่จะมา อ่า ชกต่อย ของฝั่งเจ้าบ้าน ฝั่งหลังโกนะครับ อ่า
จังหวะนั้นนะครับฝั่งเจ้าบ้านเองทีมที่ที่เชียร์อยู่หลังโกครับทั้งหมด
คือก็ move จากที่อยู่หลังอยู่อยู่อยู่อยู่ตรงกลางกลางกลางโกครับผม
ก็มูฟมาอยู่ที่ริมเส้น ฝั่งของกองเชียร์ทีมเยือน
แต่ตอนนั้นนะครับของเรานะครับยังไม่ได้ลงไปจากอัศจรรย์
ยังอยู่บนอัฒจันทร์ทุกคนไม่มีใครลงไปสักคนเดียว
ในคลิปมีครับมีรูปถ่าย ยืนยันได้เลยว่าทุกคนยังไม่มีใครได้ลงไป
แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าเหตุการณ์เหมือนอุตลุดพอสมควรเนี่ย

เหมือนเป็นแฟนทีมเยือนอัดกับใครก็ไม่รู้
เป็นกลุ่มชายชุดดำมาอัดกับแฟนบอลซึ่งไม่รู้ว่าใคร
จะไม่รู้ได้ไงนี่มันทีมของฉะเชิงเซาไฮเทค
ฉะเชิงเซาไฮเทคถ้าเป็นแฟนบอลตัวจริงต้องใส่เสื้อแดง
แต่คนที่ตีกันเนี่ยมันก็ไม่ใช่เสื้อของพัทยาดอลฟิน

ก็เลยไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ

เบื้องต้นตำรวจภูทรเมืองฉะเชิงเซาก็ตรวจสอบรายละเอียด
เดี๋ยวจะมีการสอบปากคำคนเจ็บไว้เพิ่มเติมด้วย
ดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุครั้งนี้
บอลแพ้นะฮะแต่ว่าแฟนบอลก็ไม่ค่อยแพ้ต่อยกันสนั่นหวั่นไหวฮะ อืม